ระหว่างนี้สลับไปดูเหตุการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้น

ท่านเสียชีวิต เมียคุณตาเนี่ยอยากเอาร่างของชายสุดที่รัก ค่ะ

แย่งศพคนตายกันวุ่นวายมากดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
พี่มิ้วและคุณผู้ชมนี่คือคนในครอบครัวเดียวกันหมดเลยนะฮะ
เถียงกันเพื่อจะแย่งศพครับ
คนตายเนี่ยคือตาวิจิตรอายุเจ็ดสิบเอ็ด
เขี้ยมเป็นเมียของตาวิจิตร
แล้วก็ลูกสาวคนสุดท้องของนายวิจิตรกับยายเขี้ยมเนี่ย
ต้องการจะเอาร่างของนายวิจิตรเนี่ยนะฮะ
ไว้ที่ตำบลปริกในพื้นที่ บ้านเกิด
เพราะว่าแถวนั้นมีญาติพี่น้องอยู่กันเยอะ
แต่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นลูกของผู้ตายเช่นเดียวกัน
ลูกอีกสามคนบอกว่าไม่ได้หรอก

ตำบลท่ายางดีกว่ามันใกล้บ้านสะดวกดี
เถียงกันที่หอผู้ป่วยในโรงพยาบาลทุ่งใหญ่

อย่างที่บอกฮะความเห็นไม่ตรงกัน
รอปภก็เลยตามตำรวจทุ่งใหญ่มาระงับเหตุ
คุยกันประมาณครึ่งชั่วโมงยังจบไม่ลง

โดยที่นางเขี้ยมเมียของผู้ตาย
เป็นผู้จัดการงานศพฮะ ก็เลยเอาไว้ที่ตำบลปริกตามคำสั่งเสียของผู้ตายนั่นแหละ
แล้วก็บอกได้ว่าถ้าลูกอยากจะมาร่วมงานศพก็ยินดีนะแต่เห็นบอกว่า
ลูกบอกว่าเออเดี๋ยวถ้าสะดวกก็เดี๋ยวจะไปอันนี้ก็ เป็นเรื่องราวที่คุยกันดีๆกันละกันนะครับอืม ค่ะ